ตั้งเยอะอะไรนะสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกสวยแรงงานต่างด้าวอ่า

สวยลอตเตอรี่ ปกติพี่เบิร์ตซื้อเคยเจอใบละแปดสิบไหม แผงไม่ เป็นไง ไม่มี

เพราะเราเคยถามมาเยอะแล้วว่าเคยเจอขายเกินราคาที่ไหนบ้าง
รอบนี้เราถามว่าคุณผู้ชมไปซื้อแผงแถวไหนเจอแปดสิบบาท

เขาบอกว่าไอ้แผงที่แปะสติ๊กเกอร์ต่างพวกนี้นะ
คุณจะขายใบละร้อยใช่ไหมแปะสติ๊กเกอร์ไว้
คุณจะขายสามใบสี่ร้อยใช่ไหมแปะสติ๊กเกอร์ไว้
หรือคุณจะขายห้าใบหกร้อยแปะสติ๊กเกอร์นี้ไว้
น้ำแข็งพี่เคยคิดว่า

คือมันคงมีทั้งตกแต่ง แผงให้น่ารัก เออ
และสติ๊กเกอร์ที่รู้กัน
เบิร์ตอยากขายเกินราคาใช่ไหมเบิร์ตจ่ายตังค์มาก่อน
บาทต่อเดือนแล้วเบิร์ตเอาสติกเกอร์นี้ไปแปะที่แผง อ่า อ่า สองร้อย บาทต่อเดือน คนขายลอตเตอรี่เนี่ยนะ เดินน่าจะชนไหล่กันประมาณสักห้าสิบ
คนได้ สองห้า เฮ้ยเป็นเงินเท่าไหร่อะเออ นี่ คือแปะไปอะแผงมันก็ยังดูสวยงามดี แต่ที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือขายเกินราคาด้วย ใช่ ถูกต้อง นี่ไง โอ้สุด
คุณจ่ายให้สองร้อย สองร้อยเองต่อเดือนอาจจะ ว่าก็ว่าแบบนี้นะ เ พราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะคืออืม ๆ โอ้โฮ
เป็นร้อยคนเลย บอกกับนักข่าว อันนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกเองเลยนะ ว่าถูกกลุ่ม
ชายชะกันอ้างตัวว่าเป็นตำรวจมาเรียกเก็บค่าคุ้มครองนี่ไงเดือนละสองร้อย

ถ้ามาเรียกเก็บคนละสองร้อยโอ้โหคูณไปเดือนหนึ่งเท่าไหร่คะ
แล้วพอ หลังจาก จ่ายเดือนละสองร้อยแล้วนะพี่เบิร์ต นั่นไง

ไก่รูปอะไรบ้างรูปผีแคสเปอร์อะไรพวกนี้ค่ะ

ใช่แต่ดอมไม่ใช่นักรบบางอาจารย์

จะอยู่กับเราแค่เดือนเดียวเดือนหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องจ่ายทุกเดือนแบบนี้นั่นแหละ
คือปกตินะพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่า
รับลอตเตอรี่มามันก็ขายแปดสิบบาทไม่ได้อยู่แล้ว

แต่ทีนี้พอติดสติ๊กเกอร์นี้มันจะขายเกินไปได้อีก
ทีนี้ที่บอกว่าขายเกินไปได้อีกเพื่ออะไร
เพื่อที่เขาเกิดมีใครมาตรวจก็ไม่โดนจับไง

แล้วตัวเลขอย่างที่บอกเลยขึ้นอยู่ข้างหน้าเห็นไหม

ทุกอย่างในในประเทศนี้มันเป็นสวยได้หมดเลยเหรอวะ
ว่ามันก็มีคนที่ไม่จ่ายสวยแล้วก็ขายแพงนะ
ขายแพงเท่านี้แล้วก็ไม่จ่ายสวยด้วย

เป็นเดือนหนึ่งมันก็หลายคน มันก็หลายหลาย ที่ว่าตรงนี้มัน

คนมีสติ๊กเกอร์ก็ขายอันนี้มันก็เหมือน
เหมือนกับ โดนเราเปรียบอยู่ข้างเดียวครับผม

สุดเป็นรูปอะไรครับ

ไม่รู้ครับไม่รู้

เขามาเรียกรับพี่นี่นานหรือยังครับ
ที่ผมมาก็

พี่อย่าปักปรำเจ้าหน้าที่นะ
พี่อย่าปากปรามเจ้าหน้าที่นะเพราะเมื่อกี้
ถ้าไอ้สวยแบบอื่นตำรวจเขาบอกแล้วนะ

คือถ้าเป็นตำรวจจริงมันต้องตรวจสอบสิ
ตรวจสอบแล้วเอายังไงก็ต้องดำเนินการ
ทีนี้คุณผู้ชมเราต้องฟังทางฝั่ง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้างไหมคะ

ทางด้านคุณธนวัฒน์พลวิชัย

คณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาลบอกนะ
บอกว่ากองสลากเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

เพราะว่าระบบการขายสลากกินแบ่ง
ระบบดิจิทัลสามารถตรวจสอบได้

มันอยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของกองสลาก
อันนี้เข้าใจเลยเพราะว่ากองสลากอะ
คืออย่างที่บอกค่ะเขาออกมายืนยันแบบนี้แล้ว
แต่การตรวจสอบเจ้าหน้าที่ต้องลงไปดูไหม

ว่าอาจจะตัดโคต้าอะไรก็ว่าไป

อย่างฟ้องร้องโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
อันนี้คืออำนาจที่ทางกองสลากเนี่ย

คือทุกวงการก็มีดีและไม่ดี อืม

ใช้โอกาสนี้แหละกู้ศรัทธา
จากประชาชน ไง เออ อืมใช่ ดอมดอม พูดถูก เออ
จับให้มันเด็ดขาดไปซะดีกว่า